สวัสดีครับบรรเทิงไทยรัฐแซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบรรเทิง
สวัสดีคุณผู้ชมนะคะสวัสดีพี่เปิ้ลด้วยนะคะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ใช่แล้วล่ะเช้านี้เราตื่นมาพบกับความสดใสพร้อมกับข่าวบันเทิงสุดแซ่บที่พร้อมจะเสิร์ฟตรงถึงบ้านกันเลยนะคะ
วันนี้อย่ารอช้าเลยดิฉันคันปากมากเลยขอเปิดประเด็นขอเปิดประเด็นเรื่องแรกก่อนเลยนะคะ
สำหรับความดราม่าดิฉันบอกว่าได้กลิ่นตุเบาๆมา ดิฉันอาบน้ำแล้ว
ไม่ใช่กลิ่นไม่ไม่ใช่กลิ่นพี่เปิ้ล กลิ่นกลิ่นโตโตที่ว่านี่คือกลิ่นดราม่าอีกแล้วสำหรับใหม่ดาวิกาและสาวชมพู่อา ไม่เป็นไร
อีกแล้วเหรอคะ เขาบอกว่ามีการปาดหน้าชิงงานกันไปชิงงานกันมาล่าสุดนี้นะคะ
รุ่นพี่บ้าง รุ่นพี่ขอชิงเงินชิงงานคืน ฉก อย่าเรียกว่าฉกปาด เออ เดี๋ยว อันนั้น
แต่ก่อนก็มีมาแล้ว ตอนนี้ยังมีอีกเหรอ? มีมาแล้ว
คราวก่อนเนี่ยน้องปาดเขาว่าอย่างนั้นคราวนี้พี่ปาดคืนนะฮะจะได้วินวินวินวินกันไปนะฮะ
เขาบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเสื้อผ้าแบรนด์ดังคนแรกของประเทศไทยค่ะ
ปาดมาจากน้องสาวสุดเลิฟใหม่ดาวิกานี่แหละหนำซ้ำนะคะเรื่องงานเนี่ยคุณพี่ได้ไปแล้ว
นำซ้ำเขาไปถ่ายนิตยสารแบบมาแบบเขาบอกว่าคล้ายกันมากชนิดที่เรียกได้ว่ามากมากนะฮะ
ถ่ายแบบเซ็กซี่เนี่ยขึ้นปกบังเอิญว่าวางแผงชนกันด้วยแถมชุดที่ใส่เนี่ยก็ดูละไม้คล้ายกันด้วยนะฮะ
งานนี้พอถามถึงสาวชมค่ะเธอก็ตอบแบบว่าชิวเลยก็แล้วแต่ทุกคนจะคิดนะคะเอาที่สบายใจเลยละกัน
ส่วนตัวเนี่ยชมเนี่ยเออขี้เกียจแล้วไงฟังมาเยอะ เบื่อแล้วอะเนาะ
โยงแล้วก็โยงไปแล้วกันชินแล้วก็เข้าใจว่าเป็นธรรมดาของวงการบันเทิงค่ะ
แต่ชมบอกว่าขอนะขอเลือกสนใจเรื่องงานแล้วก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดจะดีกว่าค่ะ
ติดต่อใครบ้างนี่ชมไม่ทราบจริงๆค่ะ

ซีเรียสมันเรื่องธรรมดาของวงการ

เอาที่สบายใจเลยค่ะ

ก็มั้งไม่รู้เหมือนกัน
มันแล้วแต่จะมองอะค่ะมันก็เวียนกันไปอย่างนี้แหละค่ะ
ก็วงการบันเทิงเราดารามันก็มีอยู่เท่านี้หนังสือมันก็มีอยู่เท่านี้ถูกไหมคะ
มันก็สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปไม่อึดอัดเลยอะ
เพราะว่าไม่ไม่ได้รับรู้อะไรมากอะไรอย่างนี้ค่ะ

แม่อย่างที่บอกนะฮะอย่างที่คุณชมพู่เขาบอกเลย
จริงแล้วมันอาจจะเขาอาจจะอีกคนนึงอาจจะถ่ายไว้เดือนก่อน
อีกคนนึงอาจจะถ่ายไว้เดือนล่าสุดก็แล้วแต่
เขาบอกว่านิตยสารเล่มดังพี่เปิ้ลบอกว่าไงนะ
กันแค่ออกมาวางแผงชนกันเฉย

แล้วประเด็นมันเกิดขึ้นได้ยังไงพี่เปิ้ล
ก็เกิดขึ้นจากใครอะ

ตัวมันเด็กใคร จับได้ใช่ไหมคะ